เหตุการณ์ต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมไม่แน่ใจมียาร่วมด้วยหรือเปล่า

ไม่รู้มีแฟนข่าวคนไหนอยู่แถวศรีลมซอยสามบ้างหรือเปล่า
บอกจะมีชายเร่ร่อนตระเวนไถตังชาวบ้านแถวนั้น
พอใครไม่ให้นะคุณผู้ชมด่าทอเลย
แล้วล่าสุดทะเลาวิวาสกับคนแถวนั้นด้วยฮะ ค่ะ
โอ้โหชกกันพลวันโอ้โห

เสื้อแดงเป็นชาวบ้านแถวนั้นนะคนที่ไม่ใส่เสื้อคนนั้นเดาได้ไม่ยากเป็นชายเร่ร่อนครับ
ล้มลุกคลุกคลานกันทั้งคู่เลยคนเห็นเหตุการณ์แถวนั้นพยายามเข้าไปห้ามทับแล้วนะ
พยายามแยกแยกแยกแยกฝั่งชายเร่ร่อนพอแยกออกมายังไม่พอด่าคู่กรณีทิ้งท้ายไว้ด้วยครับ
แล้วก็เดินหนีไป เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในซอยสีลมซอยสามนะครับหรือว่าซอยพิพัฒน์ย่านบางรัก
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปไปเจอชายเร่ร่อนในคลิปนั่นแหละฮะ
แต่ตอนไปเจอเนี่ยแกใส่เสื้อแล้วนะแกใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นครับที่คอ
ห้อยพวงมาลัยด้วย ไม่ใช่พวงมาลัยรถนะพวงมาลัยดอกไม้นะฮะสวมหน้ากากอนามัยใต้คางใส่แว่นตาดำ
กำลังเดินคุยหาของเก่าอยู่คือถ้าดูเผินก็ดูเหมือนคนสติปกตินะ
แล้วคนนี้เขาก็มาหยุดนั่งที่เพิงเล็กข้างตึกหลังหนึ่งครับ
นักข่าวเราไปถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของแถวนั้นก่อน
เดินเข้ามาในซอยแล้วก็ถูกชายเร่ร่อนเดินมาไถตังค์ครับ
ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยแต่เขาไม่ให้อะสิ
พอไม่ให้ปุ๊บชายเร่ร่อนด่าเลยด่าปุ๊บทะเลาะวิวาดกัน

ที่ผ่านมานะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแกบอก
เอือมเหลือเกินระอาเหลือเกินกับชายเร่ร่อนคนนี้

พอเมาปุ๊บก็โวยวายเดือดร้อน
ลูกค้าร้านค้าแถวนั้นมากเลย
คนที่ผ่านไปผ่านมาเขากลัวไง
โอ้โหเห็นชายสติดูไม่สมประกอบ
แถมถอดเสื้อด้วยโวยวายด้วยด่าทอ

ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกโอ้โหเจ้าหน้าที่ครับ
นำตัวไปรักษาเถอะหรือไม่ก็พาไปดูแลหน่อย

หรือว่าซอยพิพัฒน์ครับยังไงฝากพมลงไปดูหน่อยนะฮะ